วัฒน์เพิ่งจะรายงานไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว
อีกหนึ่งกลุ่มที่ต้องติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดเลย

หลังจากที่ผลออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมีท่าทีอย่างไรบ้าง

แก่นำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ
หรือว่านปชก็แถลงยอมรับผลการออกเสียงประชา
มติร่างรัฐธรรมนูญนะคะพร้อมฝากไปยัง
รัฐบาลคสชว่าแม้ครั้งนี้จะได้
รับชัยชนะแต่เป็นชัยชนะที่ไม่น่าภาคภูมิใจ
ไปฟังบรรยากาศบางช่วงบางตอนค่ะ

แต่ว่าผลลัพธ์คงจะไม่เปลี่ยนแปลง

การทำประชามติตั้งแต่ต้น รู้ทั้งรู้ว่า

ที่จะมีโอกาสได้รับชัยชนะ

ในการที่จะเข้าไปต่อสู้
ได้มีความพยายามที่จะตั้งศูนย์ปราบโกง
ก็กลายเป็นศูนย์ที่ถูกปราบ

ทั้งประเทศอยู่ด้วยความหวาดกลัว
มีการจับกุมมีการตั้งข้อกล่าวหามากมาย
กับฝ่ายที่ไม่รับร่าง

ที่จะเข้าสนามที่ไม่มีโอกาสจะชนะ
เป็นสนามที่เราไม่มีทางเลือกมาตั้งแต่ต้น

พวกผมก็มีจิตใจเป็นนักกีฬาเพียงพอ
แม้ว่าเป็นเรื่องยากที่จะทำใจ
แต่ว่าเมื่อผลมันออกมา
ณเบื้องต้น ที่ยังไม่ได้มีรายละเอียด
และก็เกล็ดเรื่องราวต่างๆ
ในการทุจริต อย่างชัดเจนในปัจจุบันในขณะนี้
ผลคะแนนเราก็เปลี่ยนแปลงกันไปไม่ได้
หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่า
รู้ว่าแพ้แล้วสู้ทำไม
เราก็บอกว่า เราไม่มีโอกาสที่จะเลือก
และเรายังมีความหวังว่า ประเทศไทยควรจะเดินหน้าด้วยระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้อง
ถามว่าหลังจากนี้เราจะทำอย่างไรต่อ
ผมก็บอกว่าเราจะทำหน้าที่ในฐานะพลเมืองไทย
ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปจะมีเรื่องราวมากมาย
และฝากไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า
คนไทยที่อยู่ในภาวะความจำยอม ทุกประการนั้น
แม้ว่าวันนี้ดูเสมือนหนึ่งว่าพลเอกประยุทธ์จะชนะ
แต่เป็นชัยชนะที่ท่านไม่อาจที่จะภาคภูมิใจ
เพราะคู่แข่งขันนั้นไม่มีโอกาสเช่นเดียวกับท่าน

หลังจากนี้ก็จะเดินหน้าตรวจสอบว่าการออกเสียงประชามติครั้งนี้มีการทุจริตเกิดขึ้นหรือไม่ค่ะ
และหากพบว่าการลงประชามติเป็นไปด้วยความโปร่งใสก็คงต้องปล่อยให้รัฐบาลคสช.เดินหน้าบริหารประเทศ
เพื่อนำประเทศไปสู่การเลือกตั้งในปี สองพัน
ส่วนบรรยากาศล่าสุดที่ห้องประชุมพันเอกอภิวัลแห่งนี้นะคะ
ประชาชนที่มาเกาะติดการนับคะแนนของทางนปชก็เดินทางทยอยกลับบ้านกันหมดแล้วค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอิมพีเรียลลาดพร้าวค่ะ